คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลำปางกันหน่อยนะคะ
ย้อนกลับไปตั้งแต่ สิบสอง มกราคมค่ะ
ผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปีเขาไปหาของป่าในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
ปรากฏว่าหายไปนับจนถึงตอนนี้สองสัปดาห์แล้วนะคะ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายสนที่กำลังร่วมกันกับชาวบ้าน
ซึ่งเป็นจิตอาสากว่าร้อยคนค่ะคุณผู้ชม
ช่วยกันออกตามหาผู้ชายคนดังกล่าวที่ศูนย์หายไปนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อวานไปเจอแล้วนะคะ
ซึ่งคาดว่าก็น่าจะเป็นผู้ชายที่หายไปก็คือคนนี้แหละค่ะ
ก็คือนายเสน่ห์เหล็กดีแต่ว่าตอนที่ไปพบเนี่ยคือสภาพเป็นศพนะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าใช่นายเสน่ห์เหล็กดีหรือเปล่า
แต่เอาล่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนี่ก่อนนะคะ
เมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
ฝ่ายปกครองหน่วยกู้ภัยชาวบ้านบ้านเฮีย
กว่าร้อยคนค่ะต้องนั่งเรือไปแบบนี้นะคะ
และเดินต่อเดินเท้าต่อไปในป่าลึกแบบนี้ค่ะ
การเข้าไปค้นหาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะ
หลังจากที่ไปค้นหาแล้วเนี่ยนายสิงห์ทองสมพมิตร
หลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองปานก็บอกว่า
ว่าที่ร้อยตรีสมชายสิริชูทรัพย์ในอำเภอเมืองปานเนี่ย
ลงพื้นที่ติดตามอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
บูรณาการร่วมกันอย่างเป็นระบบ
คือจุดดังกล่าวที่คาดว่านายเสน่ห์หายตัวไปเนี่ยนะคะ
ลักษณะคือเป็นสภาพภูเขาสูงชัน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ้าหน้าที่กังวลคือกลัวว่า
คนที่เข้าไปร่วมค้นหาเข้าไปแล้ว
อาจจะหลงลืมติดอยู่ในภูเขาที่สูงชันเนี่ยนะคะ
ก็เลยก่อนที่จะเข้าไปต้องมีการลงทะเบียนเข้าออก
กับเจ้าหน้าที่เพื่อนับจำนวนคน
ไม่ให้มีใครขาดตกค้างอยู่ในป่า
แล้วก็เมื่อวานเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะ

อกจากจะเป็นจิตอาสาในการช่วยค้นหาแล้ว
ส่วนหนึ่งก็บริจาคเงินด้วยนะคะ
เพื่อเอาเงินที่ได้ไปซื้ออาหาร
ให้กับเจ้าหน้าที่ทีมค้นหาค่ะ

หลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองปานบอกว่า
พอไปเนี่ยคุณผู้ชมสภาพนะ

แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยเรื่องของรายละเอียดต่างได้
ต้องรอสอบถามจากผู้บังคับบัญชาตามขั้นตอนก่อน

ค้นหาได้ไปพบศพผู้ชาย
คือลักษณะทางกายภาพภายนอกเนี่ยนะคะ

นอนเสียชีวิตใต้ต้นไม้บนเขา
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันตัวตนนะคะว่า

ใช่นายเสน่ห์จริงหรือไม่อย่างไร

พิสูจน์อัตลักษณ์ลำบากยิ่งกว่า
เพราะฉะนั้น ตั้งแต่เมื่อวานที่ไปพบศพเนี่ยนะคะ
ยังไม่ได้นำศพออกมานะคะ

นำทีมพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล

เพื่อไปพิสูจน์ว่าคนนี้

ว่าจะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้ค่ะ ครับ